สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

คนเราเมื่อมันเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้นมาใหม่
เราช็อกครับ เราตื่นกลัวเราช็อก
แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่ง
เราจะรู้ว่า ข้อมูลเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่เราตื่นเต้นเกินเหตุ
อะไรที่นำไปสู่การตื่นตูม
ผมขีดเส้นใต้การเมืองไอ้เรื่องนี้ไปเมื่อวานว่า
สุดท้ายขึ้นมาเราน่าจะควบคุมการระบาดได้
เราน่าจะจำกัดวงการติดเชื้อได้
หรือ อาจจะไม่มีใครติดเชื้อเลยก็ได้
เรื่องของความกลัวการระบาดเนี่ย

เพราะถ้าดูพฤติกรรมทหารอียิปต์
คนที่ว่าเนี่ย ดูจากกล้องวงจรปิด
ที่ห้างที่ระยองเขาถ่ายไว้เนี่ย
ปรากฏว่า เขาสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
เขาสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
แล้ว สองคนที่เดินอยู่ในห้างที่เห็นในจอเนี่ย
เขาก็สวมหน้ากากอนามัยกันทั้งนั้น
แล้วสามเขาเข้าไปในห้างเนี่ย
เขาไปเดินเล่น ไม่ได้แวะไปซื้อของ
ไม่ได้แวะไปเจรจาต่อรองพูดคุยอะไรกับแม่ค้าเลย
การแตะสัมผัสใกล้ชิดนี่ไม่มี
ฉะนั้นถ้าฟังตามนี้แล้วเอ๊ะ
โอกาสเสี่ยงเนี่ยมันก็มีไม่มาก
แล้วพอถึงที่โรงแรมอีก
ตอนที่เข้าพักโรงแรมเนี่ย เขาเข้าไปดึกแล้วนะครับ

ดูในวงจรปิดก็ไม่มีผู้คนพลุกพลาด
มีแต่เจ้าหน้าที่บางคน
แล้วไปถึงล็อบบี้โรงแรมเขาขึ้นห้องเลย
ฉะนั้นโอกาสที่จะใกล้ชิดกับพนักงานเนี่ย

พนักงานของห้างทุกคน
เขาก็เคร่งครัดกับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย

ที่ทำให้เรารอดพ้นคนไทยกับคนไทย
ไม่ติดกันมาห้าสิบวันแล้ว

ที่ลูกอุปทูตซูดานพักที่กรุงเทพ

เจ้าหน้าที่เขาไปพิสูจน์

นอกจากจะใช้ลิฟต์ขึ้นลงแล้วเนี่ย

เขาแทบจะไม่ออกจากห้องไปไหนเลยนะครับ
นี่ที่ที่ไปสอบสวนกันแล้วนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่คอนโดแห่งนี้

ตามกติกาอยู่ในภาวะที่น่าพอใจ

มันไม่น่าที่จะติดเชื้อ
และระบาดในวงกว้าง

คนถ้ามันกลัวเนี่ยมันตื่นเนี่ยนะ

ต้องรอดูผลอีกไม่กี่วัน
ถ้าผลออกมามันจะมีไม่กี่แบบหรอก
หนึ่งไม่มีใครติดเชื้อเลย
สองมีการติดเชื้อไม่กี่ราย
สามมีการติดเชื้อในวงกว้าง

จะเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่า
สบค เราจะเดินหน้าอย่างนี้กันต่อ

ในการวางแผนคลายล็อกเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องการท่องเที่ยว
หรือไม่เอาแล้ว

มาตรการผ่อนคลายที่จะตามมายกเลิกหมด
อันนี้ข้อมูลมันจะเกิดขึ้น
หลังจากได้เห็นข้อมูลว่า สุดท้ายจริงๆแล้ว
มีใครติดเชื้อไหม ที่ระยอง
ติดติดในวงแคบหรือวงกว้าง
กระบวนการของสาธารณสุขของเราของคุณหมอ

ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
สิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องทำ
ควรจะต้องช่วยควรจะต้องชำเลืองมอง
คือธุรกิจในจังหวัดระยองครับ
ผมมีพักพวกที่เป็นคนระยอง
แล้ว น่าสงสารมากครับ ส่วนที่ทำโรงแรมเนี่ยสลบสลายมาไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายมาไม่รู้กี่เดือนรักษาคนไว้

พอเริ่มจะดีขึ้น ยิ้มออก

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวัน อีกเท่าไหร่ล่ะที่เขาเปิดให้โครงการ เราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
บางโรงแรม มีคนจองไปห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันว่าเอาละ ที่ไม่มีจะกินที่เดือดร้อนกันมาเนี่ย
ไอ้ที่เขามัดจำไว้ต้องคืนเขาครับ
ไอ้ที่เรียกคนพนักงานมาว่ามาเถอะมาทำงานกันได้เต็มที่แล้ว
แขกเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วจะยังไงต่อล่ะครับ
พ่อค้าแม่ขาย ที่ขายของกันอยู่ ทั้งในห้าง ทั้งแผงลอยในห้างแผงลอยข้างนอก
ลำบากอดอยากเดือดร้อน กันมาตั้งไม่รู้กี่เดือน
พอคราวนี้ก็คิดว่าเอาล่ะพอจะมีงานมีกิจกรรมขายของได้มีเงิน
ให้ลูกได้ไปเรียนหนังสือ มีข้าวให้กินแล้ว
เจอเข้าไปอย่างนี้สลบต่อครับ สลบต่อ
แล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่มีรายได้
และแน่นอนเมื่อไม่มีรายได้เงินเก็บก็ไม่มี
เงินเยียวยาอะไรต่างก็ไม่มีแล้ว
มันก็ไม่มีจะกินสิครับ สงสารจริงๆครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาอยู่ของเขาดีๆ
แล้วก็ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ระดมกันอย่างนี้
ปิดกันอย่างนี้ อันนี้ก็เข้าใจได้ครับ
สูตรของการรักษาความปลอดภัยต้องปิดเอาไว้ก่อน
แต่ว่า คำถามก็คือว่า เราจะช่วยอะไรเขาได้มั้งไหมครับ
โรงแรมเนี่ย โรงแรมเขามีมาตรการอยู่แล้ว
ที่จะให้กู้เงินเอามาจ่ายดอกเบี้ยกู้เงินดอกเบี้ยต่ำ
แล้วมาจ่ายดอกเบี้ยที่เคยจ่ายไว้สูงสูงอะ
แต่ท่านไปดูสิครับว่ามีสักกี่โรงแรมที่จะกู้ได้ตามเงื่อนไขนี้
เอาคราวนี้กระทรวงการคลังเอาไหมล่ะ
ไปดูโรงแรมที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดระยอง
ให้สิทธิพิเศษเขาในเรื่องการยืดจ่ายภาษี
ต้องทำมาตรการออกมาไม่ให้เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไป
ให้เป็นกรณีพิเศษ ให้เขาได้เห็นว่า
ในยามที่เขาทุกข์ยากเขาเดือดร้อน
แล้วใครก็ไม่รู้มาทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ย
รัฐบาลก็พร้อมจะดูแล
คนขายของในห้างคนขายของริมถนน
คนเหล่านี้ไม่เคยเข้าถึง
แบงค์ไม่กล้าให้กู้หลักทรัพย์ก็ไม่มี

แบงค์เนี่ยเขาให้กู้เฉพาะลูกค้าชั้นดีที่เขาเคยกู้

ให้แผงลอยร้านค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านค้าในห้าง
ร้านขายโน่นขายนี่มีลูกจ้างคนเดียว
ให้เขาได้เข้าถึงแหล่งเงินกู้

อย่าเอาหลักเกณฑ์เหมารวมมาจับ
ถ้าเอาหลักเกณฑ์เหมารวมมาจับ

ออกมากี่หนกี่หนก็ไม่เคยได้

ฟังจากวิทยุโทรทัศน์แล้วดีใจ
เอาก็จริงๆไม่ได้ครับ
ทำยังไงพ่อค้าย่อยแม่ค้าย่อย
ที่เขาเดือดร้อนจากผลกระทบคราวนี้ จะได้รับ

ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้สิครับ

ไทยรัฐบอกว่าระยองเศรษฐกิจพัง
ข่าวสดบอกว่า ท่องเที่ยวระยองพัง
เสม็ดร้าง ยกเลิกจองคนหนี
มติชนบอกว่าระยองอ่วม คืนห้องโรงแรมอื้อ

และผมก็จะปิดท้ายวันนี้ด้วย
หัวข่าวนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นหัวข่าวใหญ่
นายกแอนอกขอโทษบกพร่องกักโควิดต่างชาติ
ตั้งแต่ผมฟังนายกมานะ
เวลานายกจะเอ่ยปากพูดคุยอะไรในเชิงขอโทษเนี่ย
คราวนี้ รู้สึกว่านายกมีความจริงจังจริงใจที่จะขอโทษมากที่สุด
เนื้อหาถ้อยคำแต่ละประโยคหนักแน่นว่าเสียใจ ว่าขอโทษ
ขอโทษจริงๆผมก็เชื่อว่าท่านก็เสียใจ
ไม่ใช่ขอโทษกันในเชิงการเมืองเสีย ขอโทษจริงๆ
แต่ที่จะให้ดีกว่าขอโทษช่วยนึกถึงคนทำธุรกิจในระยองด้วย
แล้วนายกค่อยจะคิดออกว่าจะช่วยเขายังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ